แกตีเข้ากระโดงคางเลยครับเดชฤทธิ์

พยายามจะเข้าในครับยัดด้วยขวาตั้งกำแพง

ขวางหน้าแล้วกดมาแทงของเดชฤทธิ์นั้นอันตรายครับ

เดลิสเบียดเข้าหาแล้วครับทิ้งด้วยมัดขวา

มา
ทางด้านคุณแผ่นเล็ก เอาละครับดูภาพช้านะครับโดนหมัดแล้วเสียบครับ

พยายามจะกระโดดเข่าลอยครับดูครับ แกกล้าได้
ตั้งกำแพงขาเจอกดหน้าขวางหน้านี่อยู่เลยครับ
จะทิ้งด้วยหมัดซ้ายขวางหน้า

วางแข้งขวาเติมด้วยหมัดขวา
เอาแม่โดนหมัดฮุกขวาครับหน้าสะบัดเลยครับ

นึกจะออกอะไรแกก็ออกครับคุณแผนเล็ก
ไหวไม่ไหวครับต้องปิดเกมแล้วครับ

กรรมการโบกมือยุติการชกเลยครับ

เด้งเชือกมาโดนเลยครับสองแรงบวก

ท่านผู้ชมเรามีผู้ชนะ
ของเทคนิคเกิ้ลนาคียักษ์แรนด์ฮอร์เนอร์
เดชฤทธิ์ลูกคลองกลาง